เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
กาบอาเป็ดอาบน้ำในคลองเฮ้ยอารมณ์ดีมาเป็นเพลงเลยเชียร์ก็อยากจะชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ฟาร์มเลี้ยง
เป็ดไข่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สี่ ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัด
สุรินทร์ฟาร์มเป็ดแห่งนี้เป็นพื้นที่ของคุณลุงอัตชัยชมชื่น หรือลุงแท็บเขาได้ใช้พื้นที่

เลี้ยงเป็ดจำนวน หกพันห้าร้อย ตัว
โดยแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นโรงออกไข่โรงนอน
และสระเลี้ยงปลาเพื่อให้เป็ดลงไปเล่นน้ำผ่อนคลาย
แต๊บเผยว่าตัวเขาเลี้ยงเป็ดไข่มาสองปีแล้วนะ
ก็มองว่าไข่เป็ดเนี่ยอยู่ในห่วงโซ่อาหารที่จำเป็นไง
อีกทั้งยังมองว่าผลผลิตไข่เป็ดในท้องตลาดเนี่ย
มีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับความต้องการ
ก้าวแรกของการเลี้ยงเป็ดไข่ลุงแต๊บยังไม่มีข้อมูลมากนัก
แต่ว่าลูกชายหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาให้
พร้อมกับลงพื้นที่ศึกษาการเลี้ยงเป็ดจริงจังหลายแห่ง
แล้วลงมือปฏิบัติครับ
อีกทั้งยังได้วางเป้าหมายการจัดตั้งให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ต้องการขยายจำนวนสมาชิกให้เพิ่มขึ้น
เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการ
และยังวางแผนเปิดตลาดที่ประเทศกัมพูชาอีกด้วย
สำหรับการให้อาหารเป็ดจะให้วันละสองครั้ง

โดยให้อาหารสำหรับเป็ดไข่ที่มีอัตราโปรตีนตามที่ต้องการ
ส่วนเหตุผลที่ใช้อาหารประเภทนี้
เพราะสามารถควบคุมคุณภาพราคา
และปริมาณที่ใช้ได้อย่างเหมาะสมที่สำคัญ
ยังทำให้เป็ดออกไข่มามีคุณภาพ
ไข่แดงสีเข้มสวยเปลือกหนา
แถมเหมาะกับการแปรรูปอีกด้วยครับ
ในช่วงค่ำก็จะต้อนเป็ดเข้าโรงนอนเพื่อพักผ่อนและออกไข่
ซึ่งเป็ดจะออกไข่ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสี่
โดยทางฟาร์มนะครับจะเตรียมกล่องรังและโครงไม้เพื่อให้เป็ดวางไข่
แล้วก็จะมาเก็บช่วงประมาณสักหกโมงเช้า
แล้วก็นำไปจัดเรียงใส่แผงขายว่าแต่ขายแผงละเท่าไหร่ล่ะครับพ่อหนุ่ม
ไข่เป็ดขนาดใหญ่คัดพิเศษ
และปัจจุบันที่ฟาร์มนะครับสามารถให้ผลผลิตไข่เป็ดได้
วันละประมาณ ห้าพัน ฟองทำรายได้ต่อเดือนกว่า หนึ่งแสนบาทว้าว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
บ